มีก้ามีย่าค่ะลูกของคุณพ่อป๊อกคุณแม่มากกี้ราศีนั่นเอง
เมื่อวานนี้เขาแถลงข่าวไปแล้วโอ้โหต้องบอกว่าเหอะมาก
พ่อเนี่ยเหอะมากจริงแล้วก็เหอะทั้งคุณพ่อคุณแม่นั่นแหละนะแล้วก็ปลื้มสุดเลยนะคะ
แถมนอกรอบนะคุณแม่มากกี้เขาแอบเมาส์เบาบอกว่านี่ลูกเนี่ยไม่ค่อยฮอตเท่าไหร่หรอกนะ
ก็แค่ว่ามีสินค้ามาทาบทำให้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วเท่านั้นเอง
นะคะเหมือนแบบเกิดมาก็แบบว่ามีเงินมีทองรวยนะรองรับเลย
แต่ว่าที่ไม่ถามเลยก็ไม่ได้นะคะเรื่องที่เขาบอกว่ามีข่าวลือว่าคุณปู่เนี่ย
เปรับขวัญหลานแบบไม่อั้นเลยนะคะแบบสมฉายาทายาทหมื่นล้าน
จริงเท็จแค่ไหนไปฟังกันจ้า
ธรรมเนียมของคุณพ่ออยู่แล้วดีกว่าที่ที่ไม่ว่าจะลูกมีหลาน
เขาก็ให้เป็นขวัญรับหลานให้เป็นเหมือนต้นทุนของหลานอะไรก็ว่ากันไป
เขาบอกห้ามใช้นะอันนี้ของหลาน
ขอไม่ระบุในตัวเลขดีกว่าเนอะแต่แต่ก็เป็นมูลค่าที่แบบว่าเออโอเคก็

ผมว่าอันนี้เนี่ยต้องไปถามคุณปู่ดู
มีแต่หุ้นที่คุณพ่อแจกจ่ายให้กับลูกครับตามปกติ
แต่โบนัสของหลานอะไรอย่างนี้ไม่ทราบเนอะ

ใช่แต่เขาเหมือนเขามีเขาเคยพูดไว้ว่าเขามีส่วนของเขาอยู่อะไรอย่างนี้
เขาก็อยากที่จะให้หลานอยู่แล้ว

ยังไม่ได้ให้แต่แหมแน่นอนแหละ

เขาไปดูน้องฝาแฝดแล้วมันเป็นแบบแฝดชายหญิงเหมือนกัน
คือน่ารักมากเลยนะแต่ว่ารับขวัญหลานยังไงก็ไม่รู้แต่ที่รู้รู้
ตอนนี้ฮอตมากรับเงินแน่นอนล่ะจ๊ะ
เกิดมาแบบกองเงินกองทอง